เสื้อผ้าแฟชั่นสุนัขสีพาสเทลมาพร้อมกับเนื้อผ้านุ่มใส่สบาย และดีไซน์สไตล์มินิมอลคล้ายกับเสื้อผ้าเด็ก
คือแฟชั่นสุนัขที่กำลังได้รับความนิยมในประเทศสิงคโปร์
เนื่องจากคนสิงคโปร์จำนวนมากที่อยู่เป็นโสด

และมองว่าสุนัขของตัวเองเป็นเด็กเล็กตลอดเวลา
จึงให้ความสำคัญกับสินค้าแฟชั่นเป็นพิเศษ
ที่มียอดสั่งซื้อจากสิงคโปร์ทุกเดือน
โดยเจ้าของแบรนด์ระบุว่านอกจากคุณภาพและดีไซน์ของสินค้าแล้ว
คือโอกาสสำคัญที่ทำให้แบรนด์ได้ขยายตลาดไปสู่ต่างประเทศด้วย

ก็คือผ้ามันมีความบางเหมาะกับอากาศร้อนได้
จำนวนประชากรเขาไม่ได้เยอะมาก
แต่ว่าเขาก็เลี้ยงเหมือนคนเขาไม่ค่อยมีลูก
เขาก็เลยมีน้องหมาแทนอะไรอย่างนี้ครับ
เย็บภายในบ้านและนำสินค้าไปออกบูธในงานแสดงสินค้า
ก่อนที่จะขยับขยายด้วยการเปิดหน้าร้าน
สามารถสร้างการจดจำให้กับลูกค้าชาวต่างชาติ
และกลายเป็นโอกาสขยายสินค้าของแบรนด์ไปประเทศอื่น
รวมถึงเป็นพื้นที่พบกับผู้จัดจำหน่ายชาวต่างชาติด้วย
สำหรับต่างชาติคิดว่าช่วยมากแน่นอนครับ
เพราะว่าบางทีเขาไม่ได้มีโอกาสมาที่ประเทศ
มันจะไม่มีพรมแดนขยายไปได้เรื่อยอย่างนี้ครับ

จากจุดเริ่มต้นนะคะในการออกแบบเสื้อผ้าสำหรับผู้เลี้ยงแล้วก็สัตว์เลี้ยง

สามารถเจาะตลาดสิงคโปร์ได้สำเร็จ
ซึ่งเป็นตลาดที่กำลังให้ความนิยมกับการเลี้ยงสัตว์
แล้วก็ใช้จ่ายสำหรับสัตว์เลี้ยงสูงค่ะ
แนะนำจากผู้เชี่ยวชาญในการทำตลาดที่สิงคโปร์
คือการสร้างเอกลักษณ์ให้กับสินค้า

สิงคโปร์ก็พร้อมที่จะควักกระเป๋าซื้อทันที
คนสิงคโปร์เป็นคนที่มีรายได้ต่อหัวต่อคนต่อปีค่อนข้างจะสูง
ติดอันดับต้นของโลกนะฮะมากที่สุดในอาเซียน
เพราะฉะนั้นกำลังซื้อถ้าสินค้าดีอาหารสัตว์หมาแมวดีเนี่ยนะครับ
ผมว่าก็มีโอกาสที่เขาจะซื้อสินค้าของท่าน
เราไปส่งสินค้าไปธรรมดาธรรมดาก็คือว่าน้องก็ส่งผมก็ส่งเหมือนเหมือนกันเลย ขายไม่ได้นะ คนสิงคโปร์ขณะนี้ชอบนิยมสินค้าที่มันมันมีนวัตกรรม คำว่านวัตกรรมไม่จำเป็นต้องผลิตที่เครื่องจักรเครื่องมือเครื่องไม้ที่มันทันสมัย
แต่มันมีรู้สึกมันมีความต่าง
นวัตกรรมในที่นี้ก็คือเท่ากับความต่าง
ถ้าเราเอาอาหารแมวอาหารหมา อาหารปลาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แต่รู้สึกมันมีความต่างจากแบรนด์อื่น
ผมคิดว่าน่าจะได้รับความสนใจจากคนสิงคโปร์
ปัจจุบันจำนวนประชากรในประเทศสิงคโปร์อยู่ที่ ห้า ล้านห้าแสนคน
ขณะที่จำนวนเจ้าของสัตว์เลี้ยงที่ขึ้นทะเบียนมีทั้งสิ้น หกหมื่นสองพัน คน
โตขึ้นร้อยละสามสิบสองในรอบสิบปี

ดังนั้นนอกจากธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอย่างอาหารและสินค้าแฟชั่นแล้ว
ธุรกิจสปาและโรงแรมดูแลสัตว์เลี้ยงก็ยังเติบโตสูงในสิงคโปร์ด้วยเช่นกัน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน